ในการประเมินว่าสโมสรไทยนั้นจะผ่านเข้าไปเล่นในเวทีระดับเอเชียหรือเปล่า
ดังนี้ครับก็คือเกณฑ์ด้านการกีฬาเกณฑ์ด้านโครงสร้างเกณฑ์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล
แล้วก็เรื่องของกฎหมายรวมถึงการเงินและการบัญชีครับ
นักกีฬาเนี่ยก็จะมีสี่โครงสร้างด้วยกันนะครับ
ก็คือแผนโครงสร้างการพัฒนาเยาวชนที่ได้รับรองมาตรฐานมีทีมเยาวชนระดับต่างที่ชัดเจน
มีการดูแลด้านการแพทย์ให้กับนักกีฬาแล้วก็มีสัญญานักกีฬาอาชีพ
ส่วนเกณฑ์ด้านโครงสร้างครับสนามแข่งขันต้องได้มาตรฐานนะครับ
บำรุงรักษาย่าอย่างต่อเนื่องมีใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างสนามแข่งขัน
ห้องควบคุมภายในสนามนะครับแล้วก็ห้องสื่อมวลชนต้องสะดวกต่อการทำงาน
อัธจันทร์ที่มีหลังคามากกว่าหนึ่งในสามของจำนวนที่นั่ง
มีห้องประถมพยาบาลความปลอดภัยที่สอดคล้องกับ กฎหมายของประเทศนะครับ
แล้วก็มีแผนการเคลื่อนย้ายมวลชนฉุกเฉินสนามซ้อมก็ต้องใช้ได้ตลอดทั้งปี
ส่วนเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับสถานที่ทำการ
และฝ่ายธุรการของสโมสรก็ต้องมีมีบุคลากรครบถ้วนในทุกด้านนะครับ
แล้วก็เจ้าที่ประถมพยาบาลรวมถึงหัวหน้าสตาร์ฟโค้ด
ด้านกฎหมายครับก็มีการลงนามแสดงความยินยอมตอบรับเพื่อ
แล้วก็มีหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท

ประมาณประจำปีของสโมสรต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชี
งบประมาณระหว่างปีของสโมสรก็ต้องได้รับการประเมินขั้นต้นโดยผู้สอบบัญชีเหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่ที่กล่าวมาในสนามแข่งขันจะค่อนข้างได้มาตรฐานอย่างที่เราเห็นกัน
รวมถึงสโมสรเพื่อนตำรวจตอนที่ใช้สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ส่วนเกณฑ์ของสุพรรณบุรีนะครับที่ยังขาดสำหรับการประเมินคือ
เกณฑ์ด้านโครงสร้างของสนามที่ไม่ผ่านการประเมินหลายต่อหลายจุดด้วยกันครับ